เตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับคุณผู้ชมให้ดูคลิปวงจรปิดนี้นะครับ
มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วพุ่งชนท้ายรถบรรทุกแน่นอนฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคือรถบรรทุกคันหน้าเขาขับช้านะฮะแต่มอเตอร์ไซค์มาเร็วมากครับ
ไม่เบรกเลยนะฮะสุดท้ายชนท้ายเต็มและทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์นั้นเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีครับ

ตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพนสูงเข้าตรวจสอบครับ
ผู้เสียชีวิตคาที่ก็คือนายนัทพลพรมชาติอายุ สามสิบห้า ปี

เสียชีวิตในสภาพที่ยังคล่อมคาอยู่กับตัวรถจักรยานยนต์สีแดง
หมายเลขทะเบียนมมรเรือลอลิงหนึ่งเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครนะฮะ
งไปไม่ไกลนะครับตำรวจก็พบรถบรรทุกสิบล้อ
หมายเลขทะเบียน เก้าศูนย์ห้าห้าสามห้า นครราชศรีมาจอดอยู่
จึงนำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวน
แต่ว่าได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดชัดเจนนะครับ
ตำรวจคาดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่านายนัทพลผู้ตาย
ขี่มาด้วยความเร็วและอาจจะเบรกไม่ทัน
หรืออาจจะไม่ทันระวังตัวนะครับ

จวนตัวแล้วก็เบรกไม่ทันแน่นอน
พุ่งเข้าชนอย่างแรงนะครับ